คดีในบาสค่ะในบาสนี่เป็นคนที่ใช้มีดออกไปไล่แทง
มีดสองเล่มนะคะออกไปไล่แทงกลุ่มวัยรุ่นที่มายืนร้องโหกเวกโวยวายอยู่ที่หน้าบ้านเนี่ยนะคะ
จนกลุ่มวัยรุ่นเสียชีวิตไปสองศพเหตุการณ์ครั้งนี้มีการเชื่อมโยงไปว่า
เอ๊ะเป็นฝีมือของแก๊งเด็กวัดม่วงหรือเปล่า นะคะหลังจากนั้นค่ะในบาสเนี่ยไปอยู่ที่บ้านหมอปลานะคะ ค่ะ
มีเพจเพจหนึ่งค่ะเพจเขามีชื่อว่าพี่น้องเด็กวัดม่วง
โพสต์ข้อความนี้ขึ้นมานะคะบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้

วันนี้จะไปรวมตัวกันที่บ้านหมอปลา เขาบอกว่าอยากจะไปพูดคุยกับในบาส
อยากจะไปพูดคุยกับหมอปลาค่ะทีนี้ตรวจสอบไปนะคะ
สำหรับโพสต์โพสต์นี้และเพจนี้ปรากฏว่าเป็นเพจปลอมค่ะ
สร้างขึ้นมาปลุกกระแสลักษณะปั่นนะคะ
โดยไม่เกี่ยวกับเด็กวัดม่วงในพื้นที่ที่มีปัญหากับในบาสเลย
ไม่เป็นความจริงเขาปฏิเสธถามเด็กวัดมุ่งไปแล้วนะคะ
เขาบอกไม่ใช่ผมไม่เคยมีเพจ
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขพบตรค่ะ
เปิดเผยถึงกรณีทะเลาะวิวาสระหว่างในบาสนะคะ
ที่ใช้มีดแทงกลุ่มอริจนเสียชีวิตไปสองศพ
สารให้ประกันตัวไปแล้วแต่อีกฝ่ายไม่พอใจค่ะ
โพสต์เฟซบุ๊คประกาศล้างแค้นว่าขอฝากถึงกลุ่มเด็กวัดม่วง
ที่มาโพสต์ไล่ล่าแบบนี้ ท่านบอกว่าไม่ควรทำ
ต้องอยู่ในความเรียบร้อยถ้าฝ่าฝืน
จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอีกนะ
ขณะที่หมอปลาค่ะพูดถึงเรื่องที่ถูกข่มขู่
บอกว่าไม่กังวลไม่อย่างนั้นคงไม่ยื่นมือเข้ามาช่วยหรอก
ที่ผ่านมาถูกขู่เป็นประจำอยู่แล้วฟังเสียงหมอปลาค่ะ
ผมไม่ให้ราคาอยู่แล้วนะเพราะผมเจอ
หลายคนถามว่าผมกลัวไหมถ้าผมกลัวผมไม่ยื่นมือยืดอกช่วยบาสแน่นอน
แค่บอกว่าผมกลัวแค่ผมกลัวคนดีไอ้คนไม่ดีผมไม่กลัว
ผมกลัวคนดีครับเพราะคนดีเราไม่ไปว่าร้ายเขาอยู่แล้ว
แต่ไอ้คนไม่ดีผมไม่เคยกลัวครับถ้ามาจริงเหรอ ขอให้มาก่อนเถอะ
อันนี้คือไม่ได้ท้าทายขอให้มาก่อนเถอะแล้วค่อยว่ามันคือยังไงนะ
ส่วนบรรยากาศที่บ้านหมอปลาที่อำเภอบ้านล่าจังหวัดเพชรชบุรีค่ะ
ก็ได้รับในบาสและนางสาวเจี๊ยบแฟนของในบาสไปพักชั่วคราว
เพราะว่าในบาสเขากังวลเรื่องความปลอดภัยนะคะ
หมอปลาโกนหัวตัดเล็บให้ในบาสค่ะบอกว่าเป็นการแก้เคล็ด
หลังจากที่ได้รับการประกันตัวออกมาตัดสิ่งชั่วร้ายออกไปให้สิ่งดีเข้ามาในชีวิต
นอกจากนี้ประสานแพทย์หญิงเกรดกมลเปลี่ยนสมัยค่ะ
ให้เข้ามาดูแลอาการบาดเจ็บเบื้องต้นแล้วก็พาไปพบแพทย์เพื่อ
ไปรับรองแพทย์มาประกอบสำนวนคดี
ระหว่างที่โกนหัวหมอปลาบอกว่าสังเกตเห็นว่าในบาสเนี่ย
มีบาดแผลที่ศีรษะด้วยก็เลยพาไปหาหมออีกครั้ง
ที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรชบุรีค่ะ
เอ็กซาเรย์พบว่า แขนข้างซ้ายหักกระดูกผิดรูปมีแผลเปิด
แนะนำให้นอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลเพื่อรอผ่าตัดทันทีนะคะ
ในบาสยอมรับว่าเครียดตกใจค่ะไม่คิดว่าอาการบาดเจ็บมันจะรุน
แรงเขาบอกว่าเขาก็รู้ตัวนะที่มันแขนหักเนี่ยแต่ไม่คิดว่า ถึงขั้นเสียชีวิตได้ด้วยเหรอ
แต่เมื่อมาอยู่ที่เพชรบุรีในพัฒน์บอกว่าอุ่นใจรู้สึกว่าปลอดภัยมากขึ้นนะคะ
บอกว่ารู้สึกเป็นหนี้บุญคุณหมอปลาไม่รู้จะชดใช้ยังไงค่ะ
ส่วนในช่วงเย็นวันนี้นะคะจะมีพิธีชาปนกิจศพนายแซม
แล้วก็ต้นแก๊งวัดม่วงที่เสียชีวิตจากกรณีที่ไปล้อมบ้านของในบาสก่อนจะถูกแทงเสียชีวิตนะคะ
โดยเหตุการณ์นี้เนี่ยย้อนไปก็คือเกิดเมื่อวันที่สิบสองตุลาคม มีพิธีเผาศพค่ะ
และทางญาติญาติเนี่ยนะคะก็ไปเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุก่อนด้วยค่ะ
เนี่ยค่ะเป็นพิธีทางครอบครัวของนายสมเดชดุลพัฒน์หรือว่าต้นอายุ ยี่สิบห้า ปี และนายทิติวุฒิกลิ่นโพหรือแซมอายุ สิบเก้า ปี
ซึ่งเสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่ถูกนายณัฐวุฒิหรือบาสอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีใช้มีดแทงเสียชีวิต
ก็มีการนิมนต์พระสงฆ์ค่ะมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุภายในหมู่บ้านสุขสันต์หก
ถนนกาญจนาภิเษกแขวงหลักสองเขตบางแค แม่ของในต้นและแซมจุดธูปบอกกล่าวดวงวิญญาณลูกชายนะคะ
ว่าให้ตามกลับไปที่วัดท่ามกลางฝนที่ก็โปรยปลายลงมา เริ่มจากครอบครัวของแซมก่อนเสียชีวิตบริเวณหน้าบ้านของชาวบ้านตรงนั้นเนี่ยนะคะ
แม่ของแซมก็จุดธูปบอก ก่อนที่จะไปต่อจุดที่สองคือจุดที่ในต้นเสียชีวิตอยู่ห่างไปประมาณสิบห้าเมตรค่ะ
ต่อมาทั้งสองครอบครัวก็เดินทางไปที่วัดนินสุขารามศพก็จะมีการเผา ในต้นก่อนนะคะ สิบสี่นาฬิกาและศพนายแซมเผาเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาที่วัดเดียวกันค่ะ
ส่วนเรื่องประเด็นการแก้แค้นแม่ของผู้ตายบอกว่าไม่มีทางที่เด็กแก๊งวัดม่วงจะไปแก้แค้นเพราะตอนนี้เองทางครอบครัวก็ได้รับผลกระทบอยู่หนักมากเลยนะคะฟังเสียงของแม่หน่อย
อย่างที่ข่าวลือว่าเด็กวัดม่วงจะไปแก้แค้นไม่มีนะคะ
ทุกคนเขาก็สงสัยเหมือนกันค่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนแบบ
สร้างเฟสปลอมขึ้นมาหรือว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า

อยากอยากขอร้องให้หยุดค่ะเพราะว่าเด็กก็ตายไปแล้วเขาก็รับผลเขาไปแล้ว
เด็กวัดม่วงคือคนดีเขาก็มีคือถ้ามาเหมารวมอย่างนี้ก็คือเขาก็เสียหายเหมือนกัน
ทำให้สังคมรังเกียจได้เด็กวัดม่วงไม่ดีมันไม่ใช่อย่างที่คิด
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราค่ะเดินทางไปที่หมู่บ้านสุขสันต์หกแขวง
หลักสองเขตบางแคกรุงเทพที่จุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
พบว่าวันนี้บ้านในบาสยังปิดเงียบไม่มีคนอยู่
ตั้งแต่หลังจากที่เมื่อวานนี้เขาก็มีการขนย้ายสิ่งของเครื่องใช้ข้าวของต่างๆจากบ้านไป

ก็เลยไม่กล้าพักอาศัยในบ้านนี้นะคะ
นายปรเมฆเลิศวัฒนมงคลอายุห้าสิบแปดปีชาวบ้าน
ซึ่งอยู่ในหมู่บ้านที่เกิดเหตุด้วยกันเนี่ย
ว่าหลังเกิดเหตุนี้ก็กังวลเรื่องความปลอดภัยของคนในครอบครัวค่ะ

จะมีคนเจ็บแล้วก็จะมีคนตายได้อีกนะคะ

เขาตัดสินใจซื้อกล้องวงจรปิดมาติดตั้งที่บ้านทันที
ถ้าวันหนึ่งเกิดเหตุซ้ำรอยคล้ายเหตุการณ์ในบาส